ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายสองคนนะคะ
บุกเข้าไปในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเทพรัฐนครราชศรีมาแล้ว
ก็มีหนึ่งในคนร้ายเนี่ยไปคว้าเอาเหมือนกับ
เป็นกันไกลที่เป็นเครื่องมือแพทย์ไปแทงผู้ชายคนนึงที่เขากำลังรักษาตัวอยู่ที่ห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาล
ครับแต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นความจริงอืม
เรื่องมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเรื่องมันเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาฟังดูค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานตำรวจภูทรโพกลางได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนร้ายสองคนบุกเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเทพรัฐนครราชศรีมา
หนึ่งในคนร้ายคว้ากันไกลที่เป็นเครื่องมือแพทย์ทำร้ายนายธนงศักดิ์พิมิตร
เป็นช่างก่อสร้างที่คุณหมอกำลังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งผู้ป่วยก็ตกใจ
หนีกันโอละหมานค่ะ พันตำรวจโทพิชัยเชิดชูรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.โพกลาง
ก็เลยบอกว่าตำรวจได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายด้วยมีด
ในหมู่บ้านโคกเพชรตำบลโคกรวดอำเภอเมืองนครราชศรีมาก็เลยไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตามไปสอบปากคำผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลเทพรัฐซึ่งก็อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุคือห่างกันแค่ห้าร้อยเมตร
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายธนงศักดิ์ นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านยาดอง
กับนายประวีสิงโหและนายมงคลสถานธรณี พอเมาก็พูดจาไม่เข้าหูกัน
นายธนงศักดิ์เนี่ยต่อยกับนายประวีนะคะ
แล้วนายมงคลเข้าไปห้ามนายธนงศักดิ์ไม่ให้ทำร้ายนายประวี
เพราะว่านายประวีสู้ไม่ได้ จากนั้นเนี่ย
นายธนงศักดิ์กับนายมงคลก็เลยต่อยกันชุลมุนเลยค่ะทีนี้
นายมงคลใช้มีดแทงเข้าที่ไทยทอยของนายธนงศักดิ
ได้รับบาดเจ็บเลือดไหลอาบเลยนะคะ พลเมืองดีก็เลยพานายธนงศักดิ์
และนายประวีส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเทพรัฐครับ
ต่างฝ่ายต่างรักษาตัวอยู่ญาติทั้งสองฝ่ายก็เข้าไปเยี่ยม
เมื่อนายมงคลที่ใช้มีดแทงนายธนงศักดิ์ตามไปที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
ก็เลยไปทะเลาะกันต่อไปทะเลาะกับนายธนงศักดิ์
และญาติของนายธนงศักดิ์แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าไปห้าม
ตำรวจที่มาสอบปากคำคนเจ็บที่โรงพยาบาลก็เข้าไปควบคุมตัวนายมงคล
ไปดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายโดยใช้อาวุธเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ดังนั้นเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้มันไม่ได้มีการไปคว้าเอากันไกลที่เป็นเครื่องมือแพทย์
รุมทำร้ายนายธนงศักดิ์ซ้ำอีกรอบในห้องฉุกเฉิน ครับ
เป็นแค่ว่าเอาตามมามาทะเลาะกันมีปากเสียงกันเฉย
รอปภห้ามไว้ตำรวจมาควบคุมตัวไป
อันนี้ตำรวจเขาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่ามันไม่ตรงกับการเป็นข่าวตั้งแต่เริ่มต้นในวันเกิดเหตุ
ไม่ถึงขั้นบุกไปในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
แล้วก็ไม่ได้ไปคว้ากันไกลที่เป็นเครื่องมือแพทย์ของทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ

คือที่มีข่าวออกมาทางสื่อเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพโพกลางบอกว่าได้มีการรายงานข้อเท็จจริง

ซึ่งข้อมูลจากฝั่งตำรวจก็เป็นข้อมูลอย่างที่เราเล่าไปนะคะ
แต่พลเมืองดีคนนึงที่พาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
เขาเล่าว่าหลังจากนำคนเจ็บมาส่งรักษาแล้ว
เขาก็ไปช่วยห้ามคนทะเลาะกันในห้องฉุกเฉิน
ซึ่งอาวุธก็คือกันไกลอันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งพลเมืองดีอะค่ะ
เราเป็นคนแค่รับคนเจ็บมาส่งที่โรงพยาบาล อ๋อรับคนเจ็บมา
ส่งโรงพยาบาลแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ไปห้ามคนที่เขามีเรื่องกันในห้องฉุกเฉินแค่นั้นแหละครับ เขามีอาวุธเหรอ ก็มีกรรไกร
คือเขาทำร้ายกันมาก่อน เขาทำร้ายมาก่อนแต่ว่าแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรกัน ก็คือเราก็แค่ออกมาซื้อข้าวแล้วก็มาช่วย มาช่วยคนเจ็บ อืม มาช่วยเขา
แล้วก็มาเจอคนที่ ในห้องฉุกเฉินคือ เขาถือกันไกลอารวาสอยู่โรงพยาบาล อืมอันนี้ชาวบ้านที่เขาบอกเขาเป็นคนไปห้าม
ข้อมูลไม่ตรง ก็เลยเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

แล้วก็เห็นจังหวะที่ทะเลาะกันจริง
คือก่อนหน้านี้ที่มีเหตุการณ์วัยรุ่นบุกไป
เอาเรื่องเอาราวกันต่อในห้องฉุกเฉิน
ในตัวของโรงพยาบาลอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
ผมก็ได้ข่าวได้ยินข่าวมาแวบนะ
ไม่รู้จริงไม่จริงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาก็คาดโทษประมาณว่าถ้าพื้นที่ไหน
ปล่อยให้แบบมีการตามไปมีเรื่องมีราวกัน
ในเขตของโรงพยาบาลแบบนี้
ก็ต้องถูกพิจารณาโทษอะไรกันนะ
แต่แต่ผมได้ยินข่าวแบบไม่รู้จริงไม่จริง

เขาไม่มีถึงขั้นไปกันในห้องฉุกเฉิน
ไม่มีอันนี้ตำรวจเขาชี้แจง ตำรวจบอกแบบนั้นนะคะทีนี้ค่ะ
น้องชายของนายมงคลผู้ต้องหาค่ะนายนบพลสถานธรณีก็ยืนยันกับ
นักข่าวของเรานะคะว่าหลังจากเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกัน
ก็ตามไปเยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้ข้อมูลจากญาติว่า
พี่ชายได้ใช้มีดทำร้ายนายธนงศักดิ์จริงแต่เป็นลักษณะของการป้องกันตัว
เพราะพี่ชายเข้าไปห้ามนายธนงศักดิ์ไม่ให้ทำร้ายนายประวี
แต่นายธนงศักดิ์ไม่ฟังก็เลยต่อยกันแล้วก็ทำร้ายกัน
ส่วนข่าวที่บอกว่านายมงคลพี่ชายไปหยิบเอากันไกลของแพทย์ในห้องฉุกเฉิน
แล้ววิ่งไล่แทงนายธนงศักดิ์เนี่ยนะคะทางด้านของนายนบพลบอกว่า
ไม่รู้ข้อที่จริงเรื่องนี้แต่เท่าที่ฟังจากปากของญาติ
ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาก็ยืนยันนะคะก็คือยืนยันสอดคล้องกับทางตำรวจนะคะ
บอกว่าไม่ได้ถึงขั้นนั้นก็แค่มีปากเสียงทะเลาะกัน
ด้วยความที่เมากันทั้งคู่ทะเลาะกันมาจากนอกโรงพยาบาลทั้งคู่

ก็ต้องไปถามเจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉิน วันเกิดเหตุนะจะชัดที่สุดนะครับ ค่ะ